ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์อย่างที่เราเคยเตือนอะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยว่า ค่ะ
เวลาเราเห็นฝ่ายน้ำล้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราผ่านได้
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านได้ นี่แหละฮะ
ป้าคนนี้เกือบไม่รอดครับโดนกระแสน้ำป่าซัดไป
ทั้งตัวป้าทั้งมอเตอร์ไซค์เลย น้ำแรงครับพี่ปุ้ยฮะ ก็น้ำแรงอยู่นะ
คือตอนเช้าแกบอกแกก็ขับผ่านได้นะอืม

นี่ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณฝ่ายน้ำล้นวังสมบัติหมู่สองบ้านวังสมบัติ
แล้วก็เจ้าหน้าที่อบตวังหินรวมไปถึงชาวบ้านเนี่ย
ตอนนี้เขางมหากันอยู่ งมหามอเตอร์ไซค์ที่โดนน้ำป่าพัดจมหายไปในคลองครับ
หลังจากคุณรำไพอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
แกพยายามจะขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามฝ่ายน้ำไปตอนที่น้ำป่าไหลเชี่ยวเลย
แต่พลาดครับโดนน้ำป่าซัดไปทั้งคนทั้งรถเลย
โชคดีพี่รำไพเนี่ยมีสติตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งมาได้
พี่รำไพรีบไปบอกสามีเลยครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยงมหามอเตอร์ไซค์ของพี่ให้หน่อย
หากันอยู่ ยี่สิบ นาทีเจอครับคุณผู้ชมฮะนี่ช่วยกันดึงขึ้นมา
มอเตอร์ไซค์ทะเบียน เจ็ดสามศูนย์แปด เพชรบูรณ์จมอยู่ใต้ฝายน้ำห่างจากจุดประสบเหตุประมาณ แปด เมตร
ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นัก แต่ว่าทรัพย์สินอื่นๆที่ติดอยู่กับตัวรถเนี่ย
ถูกน้ำพัดลอยหายไปครับเหตุเกิดเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็น
พี่รำไพเล่าแบบนี้ว่าปกติแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าฝ่ายนี้เป็นประจำนะ
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุแกยังขี่ผ่านได้สบายอยู่เลยพอตกเที่ยงเท่านั้นแหละครับ
มันมีฝนตกหนักครับคุณผู้ชมฮะฝนตกหนักบนเทือกเขาเกิดน้ำป่าสิ
น้ำป่ามันหลากลงคลองแล้วก็เพิ่มสูงขึ้น น้ำนี่ไหลเชี่ยวแรงเลย
ตอนเกิดเหตุแกกำลังขี่รถข้ามฝ่ายเอาแกจะขี่ไปไหนเนี่ยอ๋อจะไปบอกสามีให้เก็บรถอีโก้งครับ
รถอีโก้งที่เป็นรถไถเดินตามมานะคุณคุณคุณผู้ชมฮะ รถอีโก้งเนี่ยมันจอดอยู่ในที่นาครับ
แล้วฝนตกหนักด้วยแกก็กลัวรถจะพังก็เลยจะไปบอกสามีให้ไปเก็บซะ
แต่ขี่รถลงฝ่ายไปได้นิดเดียวเท่านั้นแหละโดนน้ำป่าซัดจมน้ำไปเลย
ตัวพี่รำไพเองลอยตามน้ำไปไกลกว่ายี่สิบเอ่อกว่าสองร้อยเมตรครับ
พยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งเอาชีวิตรอดก็รอดมาได้
แกบอกโอ๊ยหลังจากนี้เข็ดแล้วไม่เอาละ ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามฝ่ายน้ำแบบนี้
ตอนน้ำไหลแรงแกบอกถ้าเจอแบบนี้ไม่เอาแล้วดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่าครับ
ยังโชคดีนะ รอดไปนะครับ